ตำรวจขอนแก่นเตรียมขอสารอนุมัติ
ออกหมายจับลูกชายของนักธุรกิจชื่อดังในจังหวัด
หลังจากก่อเหตุไปทุบรถของชาวบ้าน
ที่จอดอยู่ริมถนนสามคันด้วยกัน

สามารถจับเอาไว้ได้อย่างชัดเจน

ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจคาดว่าทำไปเพราะเหตุใด
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กล้องวงจรปิดบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

แล้วใช้ท่อนเหล็กกระนำทุบประตูฝั่งซ้าย

ก่อนจะวิ่งกลับขึ้นรถขับหนีไปลอยนวล

เพียงไม่กี่เมตรจนได้รับความเสียหายรอบคัน

คนร้ายขับรถมาจอดริมถนนศรีนวล

ใช้ท่อนเหล็กกระหน่ำทุบกระโปรงหน้ารถเบนท์
คล้ายกับมีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อน

อิซูซูมิวเซเว่นขับหลบหนีไป

รุ่งโชธวัฒนาอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ได้แต่ยืนมองรถเบ้นคันโปรดของตัวเอง

เพราะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อน

จนเป็นเหตุให้ต้องตามมาทุบรถเช่นนี้
คิดไม่ออกครับไม่น่าจะมี

ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
มีก็ต้องโอ้เป็นเด็กมากเลยอะครับ

หมายถึงว่าการทำมาหากินการจอดรถจอดลาเราก็ไม่ไม่คิดว่า ไม่ครับเพราะ

แฟนก็มีคนเดียวร้านก็อยู่นี่

ไม่มีกวนตีนใครทั้งนั้นนะผมว่า

ไม่ไม่ยุ่งกับใครเลย

เลยไม่แน่ใจว่ายังไงเกิดขึ้นได้ยังไง

ที่เลือกลงมือก่อเหตุกับรถหรูที่จอดไว้ข้างทาง
แต่ไม่ขโมยทรัพย์สินใดที่อยู่ภายในรถ

ผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปี

สาเหตุน่าจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
หรือไม่ก็เกิดจากความผิดปกติทางจิตประสาท

หรือเขา อารมณ์ชั่ววูบขณะนั้นของเขา
ไม่ทราบเราก็ยังไม่ทราบว่าเขาเขา มีอะไร
กระทบกระเทือนจิตใจของเขาทำให้เขาต้องต้องก่อเหตุขึ้น
ครับอันนี้ก็ยังระบุไม่ได้ครับ
อยู่ระหว่างตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน
วนยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แม้คนทำจะมีความผิดรับโทษตามกฎหมาย
แต่คดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดี
สำหรับผู้ที่จอดรถไว้ริมถนนที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น